วันนี้ของ เราไวจริงๆเลยครับมวยคู่แรกของเราครับเพชรสำเร็จอบตลูกหนองยางทอยเป็นฝ่ายชนะเทคนิคเกิลน็อกเอาท์ไปยกแรกครับ ด้วยเวลา สองนาทีสี่สิบหกวินาทีครับ ครับครับผม โอ้โ ห
ยังพูดไม่ทันขาดคำว่ายังเข้มข้นและเร้าใจดุเดือดเหมือนเดิมนะครับเปิดหัวคู่แรกเล่นถึงน็อกเลยนะครับเอาไปเลย สามพัน
บาทครับ มิสเตอร์น็อกเอาท์คนใหม่นะพี่ ชัยนะชนะน็ อกมา ครับน็อกมายกหนึ่งสามไฟต์รวดเลยครับ
ชนะน็อกสามไฟล์รวดเลยนะครับดีใจกับน้องด้วยแล้วขอบพระคุณกาวซีเมนต์จระเข้เขียว
ด้วยนะครับมอบ สามพัน บาทแก่ผู้ชนะน็อกก็ หนึ่งหมื่น บาท
แก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางครับส่วนคู่ต่อไปของการถ่ายทอดสดนะครับ
โอ้โหรถถังเจอ รถสิบล้อพิกัดใหญ่เหลือเกินครับหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์ครับ
ต้องบอกว่าเตะทีได้ยินหน้าปากซอยเลยนะครับเอ้าวิทยามา ฝ่ายแดง มวยยักษ์บ้าระห่ำเสยศอกยัดเข่าสยบศึก เขาคืออับบา
ลูกสวน อัดกับฝ่ายน้ำเงิน อีซ้ายเข่านรกแตก โน้มคอเสียบทะลุ เขาคือ เพชรจุฬา
ครับมวยคู่ที่สองเราวันนี้นะครับฝ่ายแดงอัมบัตลูกสวน
ชื่อปัญญาหวังเกษมอายุสิบเก้าปี

ชกมาแล้ว หกสิบห้า ครั้ง ชนะ สี่สิบสาม แพ้ ยี่สิบเอ็ด ครั้ง
เสมอหนึ่งครั้ง ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนน
แหลมคมสิงห์มาวินที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรจุฬาหรือสะเก็ดทอง
เพชรสี่หมื่นชื่อจิรศักดิ์สุวรรณรัชนี
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช
ชกมาแล้ว เจ็ดสิบห้า ครั้ง ชนะ หกสิบ ครั้ง แพ้ สิบห้า ครั้ง
ครับพันเอกจิรวัตรอินเอี่ยมครับ ครับโอ้โห
ว่ากันว่ายักษ์ทุบยักษ์เลยครับรายนี้ครับ ใหญ่ทั้งคู่นะครับ
มุมแดงนี่นักรบมุสลิมเลยครับซ้อมอยู่กับบังหมัดลูกสวนนะครับ
อยู่ที่สุขสวัสดิ์ซอยสิบสี่ครับ
ขณะที่น้ำเงินนี่ก็อยู่ในการดูแลของแหม่โปรโมเตอร์ที่ตอนนี้ไฟแรงมากๆนะ
วิทยาเพชรสี่หมื่น เวทีราชดำเนินครับ

สะเก็ดทองครับต่อมินบุรี
อ่า โอ้โหยักษ์ชนยักษ์ยักษ์ทุกยักษ์เลยครับมวยคู่นี้ครับ
ปล่อยน้ำหนักมาชกกันนะครับตอนกลางวันครับ

ทั้งคู่เป็นมวยนี่สูงยาวครับฝ่ายแดงนี่สูงร้อยเจ็ดสิบครับ
วันนี้คู่เอกนี่พลาดไม่ได้เลยนะพี่ชัยนะ

เป็นการชิงเข็มขัดรุ่นไลท์เวทหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ของศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ
เป็นเข็มขัดเส้นที่หกระหว่างมวยสดเจอมวยเก๋านะครับ
ช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์เจอกับเพชรพิฆาตกกลั่นบุตร
หรือว่าเอกพิฆาตมกรุงเทพธนบุรีเดิมนะครับ
น็อกไปแล้วยกแรกเลยครับ

แต่ที่รู้ๆนี่หนักแน่นอนนะครับ

โอ้โหวันนี้ต้องบอกว่าบรรยากาศในเวทีนี้คึกคักเลยนะครับ
ขนกองเชียร์กันมาเพียบเลยครับติดตามยกที่หนึ่งของคู่นี้ครับ
ท่านผู้ชมครับคู่ที่สองนะครับเปิดหัวออกมาแล้ว
ทำท่าจะน็อกเหมือนคู่แรกหรือเปล่า
ที่สำคัญคู่นี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์ท่านผู้ชมครับ
คู่แรกแม่ปกติศึกยอดมวยไทยรัฐทางไทยรัฐทีวีทีวีมหาชน
ส่วนมากจะลามติดเชื้อกันมานะถ้าคู่แรกเปิดหัวด้วยการน็อก
เดี๋ยวน็อกกันเรื่อยเปื่อยเลยน็อกกัน ยาวๆเลย คู่นี้ก็มี สิทธิ์อีก
เป็นไปได้อีก ใช่ แล้วมวยใหญ่ด้วยนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์
อาบาลูกสวนแดงนะครับเพชรจุฬาเพชร สี่หมื่นน้ำเงิน แม่
หรือว่าสะเก็ดทองต่อมีนบุรีเดิม เป็นมวยที่ออกซ้ายได้ขวาได้ดีนะครับ
ซ้ายขวาดีเลยนะนี่ทางด้านฝ่ายแดงอัมบาส
น่ารัก เลยอะใช่น่ารักเลยคมมาเลยนักรบมุสลิมอะ หน้าตา ดีด้วยนะ อ่า
ถ้าพูดถึงฝีมือมวยยกให้ฝ่ายแดงเลยถ้าประเภทใน
เหนียวแน่นแข็งแกร่งประเภทเกาะติดคิดตังก็ต้องฝ่ายน้ำเงิน

ใช่ชื่อเดิมเขาสะเก็ดทองต่อมีนบุรี
สะเก็ดทองดูดีนะถ้าสะเก็ดเงินนี่ไม่ดีนะสะเก็ดเงินนี่แม่เป็นโรค
ตีนขวาตีนซ้ายนี่ใช้ได้เท่ากันเลยนะครับ
แต่มาเช้ามาเช้าทั้งคู่มาใหญ่นะใหญ่

ร้อยสี่สิบสองเลย ซ้าย

เหนียวแน่นแข็งแกร่งวงในต้องลงทุนตลอดก็อยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินน่ะอยู่กับวิทยาเพชรสี่หมื่น
ใช่ท่านผู้ชมครับร่วมปิดท้ายศึกสโมฟุตซอลสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชีย
ส่งแรงเชียร์และกำลังใจให้กับทีมชลบุรีบลูเวฟเข้ารอบนัดชิงอันดับที่ สาม
เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีจบไทยรัฐจบศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ
และติดตามนัดชิงชนะเลิศระหว่างนาโกย่าโอเชียนจากญี่ปุ่น
พบกับ นาฟิตอันวาซาจากอิรักครับในเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีไทยทอดสดสองคู่ติดเลย

สำเร็จชนะไปแล้วเพชรจุฬาจะชนะตามไปหรือเปล่า คู่นี้ อืม
แต่วันนี้เขาบอกว่าเพชรมาดีนะ คำว่าเพชรเพชรนำชัย

ถ้าสามเพชรชนะนี่เพชรแฮตทริกเลยแล้วเนี่ยวันนี้ อ่าอ่าอ่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ นี่คือยอดมวยไทยรัฐนะครับ คู่ที่สอง ถ้าชนะเดี๋ยวให้ไปอยู่กับเพชรชันชัยแล้วนะ ให้อยู่เพชรชันชัยแล้ว เพชร
เพชรวิหารเจาะยางอีกแล้วเจาะยางอีกแล้ว
เน้นเลยนะเน้นเจาะยางเลยนะ
เขาอาชีพ เหลี่ยมตัวหลากหลายอยู่กับฝ่ายแดงอะนะ นะ ได้แข็งแรงอะ น้ำเงินนี่มา
กับลูกแข็งแรงเลยหมดยกที่หนึ่ง
ครับโอ้มวยคู่ที่สองนั้นผ่านมาแล้วครับยกแรก หนักไหมล่ะ
ครับเป็นมวยรุ่นใหญ่โอ้โหนี่หวดขึ้นไปครับ
ครับทางด้านอัมบัตนี่ถอยรอจังหวะนี่โปรโมเตอร์มหาชนครับ คุณทรงชัยรัตนสุบรรณครับ
สามล้าน สี่กับสามล้านห้าครับ เอ ออ้าวตามต่อครับขอบคุณกาวซีเมนต์จระเข้เขียวด้วยนะครับ
มอบ สามพัน บาทแก่ผู้ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทแก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางครับ
สวยของจระเข้เขียวแม้ว่าจะไม่มานะครับแต่ก็ยังมีรางวัลแจกเหมือนเดิมครับ

บาทบนเวทีนะครับยกที่สองแล้ว
บาลูกสวนแดงเพชรจุราเพชรสี่หมื่นน้ำเงิน
คู่นี้น่าจะถึงพริกถึงขิงน่าจะใส่กับไฟแลบฝีไม้ลายมือ
วงนอกนี่อยู่ที่กางเกงสีแดงเลยนะครับน้ำเงินนี่ได้บูในแข็งแกร่ง
วันนี้จะออกมาในรูปเตะขาอย่างเดียวนะครับเพชรจุฬา

ตั้งรับเลยคอยรอสายตาคอยดูเลยนะครับ

ลีลาเชิงมวยนี่จัดจ้านนะว่าอย่างนั้นเถอะ

เพชรจุฬาเน้นที่วงใน
แย่งสอดยืดเยอะแล้วเป็นยังไง
เหลี่ยมตัวดีหมดทุกอย่างไอ้เจ้าอัมบาส

พอสอดไม่เข้านี่ตีไม่ได้ถ้าตีโดนหักล้มเลย

ซ้ายน้ำเงินนี่ก็ไม่ธรรมดาด้วยนะ ล็อกในแล้ว
มาถึงตรงนี้เนี่ยลูกจับ
ลูกเห็นนี่นะยังยังทำไม่ได้เลยนะไอ้ฝ่ายน้ำเงินเนี่ยเพชรจุรา
แดงชิงล็อกก่อนไงล็อก เหนียวด้วยดูดิล็อกแบบครีมเลยอะอ้าว
เขาอาชีพ มันจะแย่งอาชีพเขาหรือเปล่า
ล็อกแบบนี้มันฝืนแรงน้มถ่วงเยอะน้ำเงินต้องใช้พลังเยอะเลย
แต่ก็ต้องลงทุนนะต้องพยายามตลอดท้อไม่ได้

ดูฝีมือมวยยืดเยื้อโดนไปโดนมาจะยุบหรือเปล่ากัน
ยืนระยะครับต้องมองตรงนั้นครับคุณผู้ชม

เดินหยุดหยุดนี่ลำบากโดนตีนยาว

โดนศอกอีกแล้วหน้าสะบัดเลย

โอ้โหนี่มาครบเครื่องเลยนะอาบาสวันนี้ แหมมาถึง

แต่ยอดมวยไทยรัฐอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับคุณผู้ชม

แม่คู่นี้มันจะเสี่ยงไม่ครบยกอีกแล้ว
อันนี้มันยืดเยอะกันดูปลายแล้วครับ
ดูการยืนระยะของทางด้านฝ่ายแดงอัมบาส
น้ำเงินเริ่มจะตั้งหลักได้แล้วตอนนี้เพชรจุฬา
พอตั้งหลักได้นี่ตีระเบิดเถิดเทิงเหมือนกันนะครับ
มวยดื้อใช้ได้เลยครับดื้อยาด้วยน้ำเงิน

แข้งซ้ายเตะโต้ขวาติดบัง

ดักแทง วงในหมดยก
มวยคู่ที่สองนะครับ ผ่านมาแล้วครับยก
สองโอ้โหนี่อัมบัสนี่ต่อยซ้ายเข้าไป
สับศอกเต็มคางเลยนะโอ้โห
แต่ก็ถือว่ามีความแข็งแกร่งนะครับ ครับ ครับ

ล่วงไปเลยนะเนี่ยโดนศอกเต็มคางเลย
สับลูกนี้ถ้าเป็นผมผมแกล้งตายไปแล้ว
ผู้ใหญ่พิรมเจริญแพทย์นะครับดรน็อต
ในทีมงานคุณทรงชัยแล้วก็คุณทรงชัยรัตนสุบรรณนะครับนั่งกลางครับ

ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการครับ
กำลังเข้มข้นเลยนะครับคู่นี้
แล้วก็เชื่อว่ายกต่อไปยกที่สามจะยกระดับความเข้มข้นมากกว่าเดิมครับ
ตามกันต่อครับท่านผู้ชมครับยกที่สามแล้ว
น้ำเงินนี่เครื่องร้อนแล้วเริ่มจะแรงขึ้นมา
โดนศอกสั้นเข้าไปเต็มหน้าเลยน้ำเงิน

แม่ศอกกับเข่านี่เป็นของแสลงซึ่งกันและกันเลยครับ
ขอกศอกนี่มันต้องแก้ด้วยเข่าเข่านี่ต้องแก้ด้วยศอก

นี่บอกแล้วว่าการยืนระยะของทางด้านฝ่ายแดงอัมบาสเนี่ยจะมั่นคงหรือเปล่านะครับ
อาบานนี่ต้องไล่แขนซ้ายตัวเองให้อยู่นะครับ
ถ้าน้ำเงินเอาแขนขวาสอดในได้นี่ยุ่งเหมือนกัน
ฝ่ายน้ำเงินนี่มั่นคงอยู่แล้วนะเปิดเกมตลอดนะ

เพชรจุรา วงในปั้มแล้วตีไปเรื่อยแล้วครับ
รายนี้อาชีพอยู่แล้วเข่าของเขาอะ
ได้ลูกแข็งแรงเห็นเลยนะครับ

หมดไม่หมดอย่างเดียวแล้วครับวันนี้
ถ้าชิงสอดในได้นี่แสดงว่าแขนท่อนซ้ายนี่มีปัญหา
เหลี่ยมได้เปรียบทุกอย่างการปั้มดูเข้าในตลอด

เนี่ยพยายามเอาขวาขึ้นคอไว้ก่อนเลย

ไม่หยุดอยู่แล้ว หยุดไม่ได้นะถ้าหยุดล่อเป้าเลยนะ
ดื้อไม่เลิกดื้อไม่เลิกว่าอย่างนั้นเถอะ

เป็นมวยปอดใหญ่ว่าอย่างนั้น เออปอดใหญ่ไปแรง
หรือเปล่า วงใน ตื้อไปเรื่อยแล้วครับน้ำเงินเพชรจุฬา แม่มวยอย่างนี้นี่เนื้อนมไข่กินไม่

ต่อยในทรงแบบนี้นี่ไม่ดีแน่นะครับ

สถานการณ์แบบนี้ไม่สวยแล้วก็เป็นมวยที่เปิดเกมตลอดด้วย
ในพยายามฟันศอก

กะแทงเอาอยู่กะตีเอาอยู่เลย

ปากเขียวหน้าเขียวนี่ยุ่งเลยนะ ดู

บอกแล้วว่าลายนี้ประเภทพวกนอกไม่สนชนอย่างเดียว

คำคำตีคำแทงเลยไปเลย

เดินตีไม่หยุดหายใจไม่ทันเลยอะพี่
อย่างเดียวเลย

สถานการณ์ไม่สวยเลยนะครับอัมบาส ครับ
มวยคู่ที่สองเนี่ยผ่านมาแล้วครับสามยก ทางด้า
เหมือนกันนะนี่โดนสับศอกครับ โอ้นี่เพชรจุฬา เข้าถึงตัวถึงตัวสับศอก

โอ้โห มีภาษีดีกว่าเลยครับ

ยกที่สามเทพธรรมะบอกแม่เวลาโดนปล้ำให้มันดิ้นหน่อยแดง

แบบนี้นี่เหนื่อยเลย มันโดนหักล้มแล้วเนี่ย
เกมของทางด้าน น้ำเงินเลย
เพชรจุลานะ ฉายเลย
มวยนี่ถ้าต่อยกับมวยประเภทอย่างนี้ถ้าซ้อมไม่ถึงกินไม่ถึงนี่อย่ามาเลยนะ
เสร็จเลย เสร็จเลยเสียเชิงชายไม่ได้เลย เรื่องของ

รู้จะต้องเจอมวยเข่าอะนะ
มันต้องฟิตซ้อมนี่ต้องเกินร้อยมาก่อนเลย
เทมของเทรนเนอร์พี่เลี้ยงต้องรู้อยู่แล้ว

พละกำลังเอามาแค่ครึ่งเดียวเนื้อนมไข่ไม่มีการพิซ้อมไม่มา

มาไม่ได้เลยเฉพาะ ศึกยอดมวยไทยรัฐนี่ ฮะ

เถิดเทิงหมดเลยติดในอีก
มีศอกให้งัดศอกขึ้นมาช่วยด้วยครับแดง
ไม่ทันงัดแล้วตีอย่างเดียวหายใจไม่ทันเลยอะ

คือต่อยออกมาในรูปทรงแบบนี้นี่
พละกำลังไม่มีนะ พละกำลังไม่ อ่อนแอ แล้วแฟนก็ไม่นิยมเลยนะ
ถ้ามวยไม่มีแรงเนี่ยตอนนี้เริ่มตีแต่ยุบเหมือนกันนะ
ถ้ายุบมาก็เสร็จได้นะเพชรจุฬา ถ้ายุบมาก็เหนื่อยอะ อย่ามาหมดไม่ได้เลยนะ
เพชรจุฬานะ ทางที่ดีเนี่ยต้องเดินต่อ แม่เริ่มจะเปิดก๊อกสองมาเหมือนกัน
ถ้า ไม่เดิน ไม่เดินก็เป็นเรื่องได้เหมือนกันนะ บ้านลูกสวนตอนนี้นะ
วยเหลี่ยมดีทุกอย่างอยู่ที่พละกำลังอย่างเดียวแล้วครับฝ่ายแดงอัมบาสเนี่ย

จุฬาต้องเดินเดินให้จริงด้วยนะครับ

ได้เลยถ้าพละกำลังไม่คงเส้นคงวาก็เสร็จได้เหมือนกันนะครับ
เป้าเนี่ย
ยังเป็นฝ่ายเปิดเกมแล้วเข่าซ้ายตี

อ้าวหักลูกนี้เสียหายไหม
ละกำลังไปเยอะเลยนะ ลูกนี้ ใน ช่วง

น่าจะเกาะในนี่มันเหมือนสารภาพเลยนะ
เจอรัดใต้ปีกพอเกาะในเข้าไปนี่แม่
ตัวพับตัวงอตัวอ่อนเลย

โดนแข้งซ้ายเข้าไปชะงักนิดนึง

โดยเฉพาะมวยที่มาต่อยออกไทยรัฐทีวีตรงนี้นะ
ถ้าออกมาแล้วพละกำลังไม่มีต่อยแล้วสองสองยกสามยกหมดแรงนี่นะ

ครับมวยคู่ที่สองเนี่ยผ่านไปแล้วครับสี่ยก
โอ้โหทางด้านเพชรจุฬานี่

ครับโดนอัมบัตสับศอกขวาเข้าเต็มคาง

นี่ครับเพชรจุฬาต่อยหมัดซ้าย
หัวแข้งซ้ายตามเข้าลำตัว
วันนี้มานิ่งมากนะครับเพชรจุฬาหรือว่าสะเก็ดทองเดิมครับ
โอ้โหแฟนๆบอกว่ามุมแดง

อัมบัตนี่ขนพวกมาเชียร์แน่นมุมเลยครับ อ่า ก็
กองเชียร์กลุ่มนี้เดี๋ยวจะเชียร์คู่ชิงแชมป์ด้วย
ก็คือช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์นะครับผม
ติดตามยกสุดท้ายครับ

เพชรจุลาเพชรสี่หมื่นเปลี่ยนชื่อใหม่
มันจะไฉไลกว่าเดิมหรือเปล่าเดี๋ยวดูเลยคำตอบอยู่ที่ยกนี้
ไม่ได้มีเข่าอย่างเดียวมีตีนซ้ายมาดักด้วยนี่วันนี้

มีชะงักมีซึมนิดนึงเลย
โดนหมัดเข้าไปเนี่ยหมัดกับศอกต้องงัดออกมา
ต้องงัดออกมาใช้เลยอับบาสครับต้องแข็งใจหน่อย
ได้แรงหัวน้ำมาแล้วทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่า

ตอนนี้มาเน้นศอกมาเข่าใน
พยายามโต้โต้ไปตีมาตีอีกสามวันก็ไม่ชนะ
ต้องมีหมัดกระสอบอาวุธที่เป็นย่นเวลาได้เข้ามาช่วย

มัดยังต่อยด้วยแรงนะ

เกาะในเนี่ยเหมือนสารภาพเลย

ดิ้นเลยพี่ป่า

เนี่ยพอเข้าในแล้วมันดูหน่อมแนมไปเลยนะ

แต่ว่าเรื่องการฟิตซ้อมถือว่าสำคัญมากนะ
นิดนึงเลยครับแดงอับบาส ทุกอย่างก็เหมือนกับสารภาพแล้วครับคุณผู้ชม
เขาเรียกว่าเข้าโบสถ์สารภาพบาปเลยนะ
หน้าตาดีอาวุธดีแรงไม่ดี มีปัญหากับตัวเลย แรงไม่ดี

มันขึ้นอยู่ที่การฟิตซ้อมนะ
ที่มองนี่สั่งให้เดินอย่างเดียวเลยตอนนี้

พอล็อกได้แล้วก็เรียบร้อย
ปีเร่งกองรัวสารภาพนะครับคุณผู้ชม

ช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์กับเพชรพิฆาตกกันบุตร

สำคัญด้วยนี่เพชรพิฆาตเนี่ย
เป็นคู่ชิงแชมป์ด้วยนะครับ ยอมยอมยอม แต่มองดูมัน

ยกสามแล้วนะ หายใจเป็นบางเงินปลาทองไปแล้ว ก็ต้องกลับไปทำสภาพใหม่ฟิตซ้อมให้ดี
มวยจะมาไทยรัฐทีวีตรงนี้ต้องมาเต็มร้อยนะครับ

จะมาเป็นทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นี่ไม่ได้
ร้อยร้อยยังดีไม่ดียังไม่พอนะ
ศึกยอดมวยร้านนี้ต้องร้อยกว่า